คุณผู้ชมครับมาดูเหตุหญิงสูงอายุ
พลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าน้ำสะพานพุธนะ
นี่เป็นห่วงนะใช่ฮะแล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดลอยไป
จนไปติดหัวเรือนำเที่ยวขณะที่ติดหัวเรือนำเที่ยว
คนขับเรือทั้งคนที่อยู่บนเรือนั้น
ยังเห็นหญิงสูงอายุคนนี้ตะเกียกตะกายอยู่เลย
แต่ท้ายที่สุดก็เห็นว่าจมหายไปต่อหน้าต่อตานะครับ
คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตรงเรือนี้ใช่ไหม คือที่พี่เห็นว่า กำลังช่วยดึงตัว เห็นเห็นตัว
คุณยายอยู่ แล้วก็ พยายามช่วยกันอยู่ แต่ไม่ทัน คุณยายก็จมหายไปเลย ช่วยกันอยู่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ลอยไปตลอด โอเคครับ น่าจะช่วงนี้นะครับ ที่ว่า เอ่อ คุณยายลอยอยู่ตรงนี้นะฮะหน้าเรือนี่โป๊ะนี่นะครับ ก็น่าจะจมจมตรงช่วงนี้นะฮะหน้าเรือ
แหละครับก็เป็นคำให้การของคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่นะครับ
ว่าตอนนั้นก็เห็นคุณยายตะเกียกตะกายอยู่เลย
แต่ก็จมหายไปต่อหน้าต่อตานะครับ
โดยเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ
บริเวณท่าน้ำสะพานพุทธฝั่งธนบุรี
ก็ทราบถึงจุดพลัดตกน้ำของหญิงสูงอายุรายนี้
คำบอกเล่าของประชาชนและชาวบ้านแถวนั้นนะ
จึงประสานอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงจุดบุภาบรามเนี่ย
นำนักประดาน้ำมาช่วยค้นหากันอย่างเต็มที่นะครับ
เรื่องต้นยังไม่มีใครทราบว่าหญิงสูงอายุที่ตกน้ำเป็นใคร
ทราบเพียงว่าหญิงคนดังกล่าวเดินทางมาคนเดียว
เหมือนมารอเรือโดยสารปกติก่อนจะพลัดตกลงไปครับ
จากนั้นไม่นานครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้ง
จากเรือนำเที่ยวล่องแม่น้ำเจ้าพระยาว่าพบหญิงสูงอายุคนนี้แล้ว
เกียกตะกายมากับกระแสน้ำจนติดที่หัวเรือ
ใกล้กับท่าน้ำสนามอารีน่าฟุตซอลห่างจากจุดพลัดตกไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
แต่คนขับเรือไม่สามารถคว้าตัวไว้ได้ก่อนที่หญิงคนดังกล่าวจมหายไปบริเวณนั้นครับ
นักประดาน้ำมูลที่ป่อเต็กตึงก็ต้องย้ายจุดการค้นหานะ
จากตรงโป๊ะก็ต้องไปกลางแม่น้ำแล้วครับ
ลงไปดำน้ำค้นหาใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมง
จึงต้องยกเลิกภารกิจเนื่องจากขาดไฟฟ้าส่องสว่างแล้วก็มืดแล้วนะครับ
และกระแสน้ำในช่วงกลางคืนไหลเชี่ยวแรง
เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร

รอเช้าวันนี้จะมีการประสานตำรวจท้องที่
เพื่อทำการค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ถือว่าบางโป๊ะบางท่าเรือ
ไม่มีจุดที่เอาไว้กั้นขอบเขต

ผู้สูงอายุที่ไปรอเรือรอโป๊ะต่าง
ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะอาจจะพลัดตกลงไป